ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับถ้าหัวหน้าครอบครัวที่ต้องหาเช้ากินค่ำ
แลกทุกหยาดเหงื่อเพื่อความอิ่มของคนในครอบครัว
แม้ว่าบางครั้งจะเหนื่อยจนล้มลงกลางทาง
แต่เขาก็พร้อมที่จะสู้สุดใจเพื่อพาครอบครัวไปถึงฝั่งฝันให้ได้
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันครับ

นอนน้ำตาไหลแล้ว

มีที่ให้ลูกเมียอยู่

ที่บ้านผมก็มีอยู่กันด้วยกันสามคน

แล้วก็มีน้องโอมลูกชาย

ก็มาเห็นเขาว่าเขาไม่มีมือ

แล้วอนาคตข้างหน้าเขาจะ
อยู่กินยังไงใครจะเลี้ยงเขา

แม่ไปเก็บผ้าที่ระเบียง

แล้วไฟก็ช็อตแม่ตกลงไป
แล้วเราก็ไม่มีความรู้สึกอะไรเลย

ก็เทียวมาเทียวไปอยู่เรื่อย

การอยู่ด้วยกันก็ไม่มี

เพราะว่าเมียก็ทำกินไม่ได้
เขายกข้าวยกของอะไรก็ไม่ได้
ก็มาช่วยเหลือเขาทุกอย่างนะครับ

ผมเป็นคนทำเองทำให้เขาทุกอย่าง

เป็นคนที่นิสัยดีมาก

ไม่เคยบ่นไม่เคยท้อ
ทุกวันนี้ผมก็เก็บของเก่าขายครับ

บางทีก็ได้บ้างบางทีก็ไม่ได้บ้างครับ
บางทีก็กลับมารถเปล่าครับ
ไปก็บางทีก็เจออุปสรรคหลายอย่างนะครับ
บางทีก็เราไปเจอขวดแตกอย่างนี้บาดมือ
ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งครับผมไปเก็บของเก่า

ถุงขวดไปเกี่ยวกับกับมือนะครับ

พอเลือดออกก็เห็นเลือดก็หน้ามืดนะครับ
จะเป็นลมเพราะว่ามันลึกมาก

เป็นผลกระทบต่อการดำรงชีวิตมากครับ

พอจะเยาของหนักไม่ค่อยได้

จำตัวของผมก็ มีอยู่โรค
หนึ่งครับคือโรคไส้เลื่อน
นะครับ
เวลายกขวดถุงหนักหรือเหล็ก

ก็จะไหลออกมาที่ลูกอันทะ

ให้นอนแล้วเอาขาขึ้น
พักหนึ่งมันก็หายจริงอย่างที่หมอบอก
แต่ก็หมอก็บอกว่าให้ไปผ่า

ก็มีลูกชายอยู่คนหนึ่ง

เพราะเขาเป็นคนที่ชอบร้องเพลง
ผมรู้ว่าน้องโอมร้องเพลงได้ก็จากคุณครู

ความสามารถน้องตั้งแต่วันที่โรงเรียนจัดปีใหม่
ตรงนั้นก็เลยฝึกซ้อม

มันเป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้น้องมีรายได้นะ

ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าน้องเขาจะกล้าหรอก
ก็เลยเอาเครื่องเสียงเก่าที่บ้านมีอยู่
ลองไปให้น้องร้องดูน้องก็ร้องได้
ร้องได้ผมก็เลยตัดสินใจไปซื้อเครื่องเสียงมาให้น้องร้อง
ก็วันนั้นก็พาเข้าตลาดเลย
น้องก็ไปร้องที่ตลาด ก็ร้องได้
ฝันของผมคือเป็นนักร้องครับ
ตอนโตผมก็จะได้ร้องเพลงเอาเงินมาให้พ่อแม่ใช้ครับ
และพ่อแม่ก็จะได้ไม่ต้องทำงานหนักครับ

น้องโอมเขาก็จะชวนให้พ่อเลิกขายของเก่า
เขาจะร้องเพลงเลี้ยงเอง
บางวันผมก็ไปร้องเพลงกล่อมแม่ครับ
บางทีแม่ก็ร้องไห้ด้วยครับ
เขาจะนอนตักแม่เขาแล้วเขาก็จะร้อง
เพลงนี้ถ้าน้องโอมร้องนะถ้าแม่ได้ฟังนะ
แม่เขาจะร้องไห้ตลอด
ชีวิตท้อไหมก็มีบ้างนะ
บางทีเราก็ท้อบางทีเราก็นั่งร้องไห้
คิดถึงชีวิตว่าเออทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้
แต่ก็คิดไปอีกทีนึงก็เออเราก็ต้องสู้ต่อไป
สู้ต่อไปจนกว่าเราจะมีบ้านมีที่ให้ลูกเมียอยู่

ก็ถ้าผมมีทุนสักก้อนผมก็จะไปผ่าตัด
และส่วนที่เหลือนั้นก็ผมจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาของน้องโอม
เกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวของพ่อจรูนจากจังหวัดนครปฐมนะครับ
พ่อสวัสดีครับแม่สวัสดีสวัสดีคุณครูครับลูก
ปัจจุบันนี้นะครับจริงแล้วเนี่ยก็คือมีอาชีพเก็บของเก่าเหรอครับพ่อ
ก็ทำมาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วจะสามสิบปีแล้ว
เก็บตั้งแต่เช้ากลับบ้านในสองทุ่มสามทุ่มก็มี
แล้วกี่วันพ่อขายทีอะครับ
เก็บมาก็มาสะสมไว้ขายทีนึงก็ สี่ห้าวันขายที
ก่อนจะขายต้องมาคัดก่อนเพราะมันมีหลายชนิด
วันเสาร์อาทิตย์แล้วน้องโอมว่างก็ให้ให้น้องโอมมาช่วยคัดช่วยทำ

ที่แม่พยายามจะช่วยเขาอะครับอะไรบ้างแม่
ช่วยเขายกของทำอะไรอย่างนี้ค่อยเอาที่เบา
โถแม่คุณแล้วเวลาลากแม่ลากยังไงอะ หนีบค่อย

ค่อยๆหนีบหนีบหนีบหนีบมาเรื่อยๆ
จรุนทุกอย่างเพื่อทำได้
เห็นในเรื่องราวชีวิตน่ะมันมีเลือดตกยางออกด้วย

อันนี้ไปเก็บของเก่าเนี่ยโดนขวดบาดที่ที่มือเลิกถึงกระดูกเลย เย็บหลายเข็ม
ที่เป็นรอยอยู่ตรงนี้นะเห็นนะครับคุณผู้ชมตรงนิ้วก้อยน่ะบอกเห็นเลือดแล้วก็วิวเหมือนกัน
วิวจะเป็นลมแต่ก็สู้
แล้วได้หยุดพักไหมครับหลังจากที่โดนแผลอันนี้แล้วอะ
ก็ได้พักแป๊บเดียว ก็ต้องทำต่อ
จากครั้งนี้แล้วเคยโดนมากกว่านี้มีอีกไหมพ่อ?
อีกวันนั้นก็โดนโดนตรงขายกขวดขึ้นขวดมันมันมันแตกกันไหลมาทิ่ม

อย่างแผลที่ขาเนี่ยที่บอกว่ามันเข้าลึกแล้วมันเจ็บหนักขนาดนี้พ่อได้หยุดรักษาตัวไหมครับ?
เราหยุดแค่เพียงแค่วันนึงหรือสองวันแค่นี้เราก็ต้องไปทำต่อ
เพราะหยุดนานไม่ได้หยุดแล้วก็จะไม่มีกิน
เห็นดูในเรื่องราวพ่อบอกว่าพ่อมีโรคประจำตัว
อย่างไส้เลือดนี่พ่อเป็นมากี่ปีแล้วครับ
เป็นมาถึงสิบปีแล้วล่ะจนปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นอยู่
มันอยู่ฝั่งไหนคะพ่อเวลาที่มันเป็น

อยไหมพ่ออาการเวลา ถ้าถ้ายกของนี้เป็นทุกครั้งเลยเป็นบ่อย
มากปวดจะเจ็บทนทนจะไม่ได้อะจะเดินไม่ได้เลยก้าวขาไม่ออกเลย
สิบหรือยี่สิบนาทีเนี่ยเดี๋ยวมันก็ค่อยๆคลาย
แม่แต่เห็นแม่บอกว่าแม่เขาพยายามที่จะช่วยเหรอครับใช้ศอกเหรอ

กดท้องตรงนี้เหรอเหมือนเหมือนดันช่วยดันเข้าไป
ใช่บางทีก็ให้เขาเอาเท้าเหยียบให้
จริงแล้วถ้ามันจะหายก็คือหมอว่าต้องผ่า
หมอต้องผ่าเขาบอกว่าถ้าถ้าไม่ผ่านานไปหมอก็บอกว่าจะ
น่า ทีนี้เราก็คิดได้ว่าถ้าเราไปผ่าแล้วงานการก็อาจจะไม่ได้ทำค่ะ
ลูกเมียจะกินอะไรก็เลยก็หยุดการผ่าไว้ก่อน
รายได้ตอนนี้จากทางบ้านเนี่ยครับจริงแล้วก็คือมาจากพ่อคนเดียวเลย

ที่ท้อก็ท้อแค่ในใจแหละแต่ก็มันก็สู้อยู่นั่นแหละ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่เห็นพ่อต้องทำงานหนักขนาดนี้
สงสารทำไมเราช่วยเขาไม่ได้
ติ๋มนี่จริงแล้วสาเหตุที่ต้องตัดแขนนี่เกิดจากอะไร?
ไปเก็บผ้าฝนตกเอาผ้ามาพาดไหล่แล้วไฟช็อตก็ตกลงไปเลย

แต่คนที่เขาเล่าเหตุการณ์ให้แม่ฟังตอนหลังแล้ว
ก็คือมันไหม้ท่วมตัวด้วยเหรอครับ ใช่ค่ะข้างหลังหมดเลย
มายันนี่เลยค่ะยันขาแล้วขานี้ แล้วก็มาที่เท้า
นี่คือผลจากกระแสไฟที่ชอตวันนั้น แต่ที่น่าอัศจรรย์ใจไปมากกว่านั้นนะฮะ ใช่ค่ะ
แม่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยโดนตัดแขนไปแล้ว
แม่นอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลถึงสองปีหกเดือน
ทำไมแม่ถึงไม่รู้เรื่องเลยครับว่าเขาตัดแขนเราไปเพราะอะไรครับแม่
เพราะว่าตอนที่ตัดแขนเราไปเรานอนทั้งตัวใบตอง
แล้วเขาก็เอาใบตองพบเราสองข้างหมดข้างหลังข้างหน้า
แล้วเราก็เอาผ้าปิดเราไว้
เห็นว่าแม่ฉีดยาแก้ปวดเหรอครับ

ก็มีอาการสลึมสลือคือเบลออยู่ตลอด

แล้วมารู้เอาตอนไหนว่าเราไม่มีแขน
คุณพยาบาลบอกว่าให้ให้ติ๋มสาบานก่อน
ถ้าออกโรงพยาบาลไปแล้วจะไม่ฆ่าตัวตาย
พอสาบานเสร็จแล้วเขาก็ค่อยเปิด
แต่แม่ติ๋มก็เสียใจเหมือนกันแหละ
เขาบอกว่าเป็นยิ่งกว่าเรายังมีลูก สู้

ถ้าเกิดว่าเราอยู่ต่อสู้เราจะเห็นอะไรดีอีกเยอะเลย
อย่างเช่นความรักที่ทุกคนมีมอบให้
พ่อห่วงแม่นะครับไม่ได้ห่วงแต่แค่โรคภัยไข้เจ็บ
ห่วงแม้กระทั่งว่าวันข้างหน้าผู้หญิงคนนี้จะใช้ชีวิตอยู่อย่างไร
เห็นบอกว่าไปลงทุนในเรื่องของโต๊ะสนุก
สนุกก็เห็นว่าเออถ้าเราไม่อยู่แล้ว
เขาจะทำอะไรกินก็เลยไปกู้เงินเขามาซื้อโต๊ะสนุก

ดีใจเลยก็มีรายได้
พอมามาโควิดมาสองปีสามปีมานี้
หมดเลยไม่มีใครมาเล่นเลย
จนวันนี้ก็เลยปิดมาสองปีแล้ว
คิดทำอะไรต่อไปก็จะคิดไม่ออก
ก็เลยไปลงทุนคือว่าได้เงินจากลูกชาย

ก็ไปซื้อของมาเปิดร้านของชำ
ก็ไม่ไม่เลิกนะคือยังคิดทำมาหากินต่อนะคะ
ตอนนี้เห็นบอกว่าในร้านเนี่ยมันจะมีตู้พวก
พ่อมาจากไหนพ่อต่อเองเหรอครับ ไปเก็บ
เงินที่นำมาซื้อของเข้าร้านเนี่ยนะครับทีละ
มาจากเด็กตัวน้อยคนนี้ฮะ
เห็นบอกว่าโอมไปร้องเพลงเปิดหมวกเหรอลูก

อะไรจุดประกายให้โอมถึงอยากร้องเพลงเปิดหมวก
อยากช่วยพ่อแม่ครับ อยากให้พ่อกับแม่พักบ้าง
หนูไปร้องที่ไหนยังไงอะไรยังไง

แล้วเคยไปร้องเนี่ยรายได้เยอะที่สุดเท่าไหร่ลูก

โอ้โหพระเจ้าพระคุณลุนช่อง
พ่อเป็นไงบ้างความรู้สึก
ก็ภูมิใจในตัวเขานะนะที่เขามีความคิด
อยากจะช่วยพ่อแม่ ให้แม่หยุดงาน
ให้พ่อหยุดงานเขาจะเลี้ยงเอง
เขาจะไปร้องเปิดหมวกเลี้ยงเลี้ยงเอง
น้องโอมมีอีกหนึ่งบทเพลงที่น้องโอมเวลาที่ไปเปิดหมวกนะครับ
คุณผู้ชมเห็นบอกว่าไปร้องที่ไหน
เพลงนี้สามารถสะกดคนได้ทุกที่เลย

ทำไมถึงชอบเพลงเพลงนี้ครับลูก

ใช่ค่ะเพราะว่าแม่ไม่สบาย

เหรอลูกโถพ่อคุณ

ผมเชื่อเลยนะว่ามันเป็นน้ำตาแห่งความปิติด้วย
ครูเดชเป็นครูประจำชั้นป่ะ เป็นครูประจำชั้นตอนป สี่ครับ ครูเห็นแววอะไร
ของเด็กคนนี้ครับ มันเป็นงานปีใหม่ก็ได้ยินเสียง
นักเรียนคนหนึ่งร้องเพลงขึ้นมาครับ แก้วเสียงแบบกังวานก็จับมาฝึกซ้อม ครูจริงๆแล้วครูรู้เบื้องลึกเบื้องหลังไหม

ครับก็ก็เห็นความลำบาก
ก็เลยชี้นำกับคุณพ่อคุณแม่เขาว่า

สร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวได้จน

เขามาร้องเพลงเปิดหมวกที่ที่ตลาดนัด

โอมมีอะไรอยากจะบอกคุณครูที่แสนดีไหมลูก
รักครูเดชเปรียบเสมือนพ่อคนหนึ่งเลยครับ ครับ โถลูก

พ่อคิดว่าจะนำทุนไปทำอะไรก่อนเลยครับอันดับแรก
อันดับแรกก็จะไปหาหมอ ผ่าตัดไส้เลื่อนก่อน
จะได้มีแรงทำงานต่อไป

แล้วก็ขอบคุณสำหรับเรื่องราวดีที่มันนำมาถ่ายทอดในวันนี้ครับ

คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าโรคภัยไข้เจ็บนะครับ
จะเข้ามาเบียดเบียนจนทำให้ร่างกายของพ่อจรูนเนี่ยต้องอ่อนล้า
แต่ขุมพลังอันยิ่งใหญ่ที่จะช่วยเติมเต็มกำลังใจให้กับพ่อสู้ไม่ถอยนั่นก็คือครอบครัว
เรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพ่อจรูนจากจังหวัดนครปฐมให้สามารถพิชิตโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทสักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
วินาทีที่สำคัญนะครับของครอบครัวพ่อจรูนจากนครปฐม
ที่จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
วันนี้ทุกท่านเตรียมตัวมาดีไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพ่อจรูนมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ในห้าเรื่องนี้พ่อมั่นใจเรื่องไหนพ่อตอบเรื่องนั้นเลยครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งเก็บของเก่า
เรื่องที่สองวัดโคกเขม่า

เรื่องที่ห้าประวัติศาสตร์ระดับชั้นป
เก็บของเก่าครับ
เรื่องเก็บของเก่าครับ
เก็บของเก่าพ่อทำมากี่ปีแล้วครับ

เวลาไปเก็บใครไปช่วยพ่อบ้างครับ

มีขวดมีพลาสติกมีกระดาษ
มีเกือบทุกอย่างนะที่ที่ที่เราเจอ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ข้างหน้าเราเนี่ยนะครับก็จะมีขยะสี่ประเภทด้วยกันนะครับ
ก็คือมีกระดาษแข็งนะครับ

เดี๋ยวพ่อต้องแยกประเภทออกมาใส่ถุงแล้วก็นำไปชั่งน้ำหนัก

มาเป็นผู้ช่วยลูก
จริงเวลาที่พ่อเก็บมาได้หนูก็จะมีหน้าที่ช่วยกันอย่างนี้เหรอลูกเหรอ?

จะช่วยพ่อเนอะแบ่งเบาหน้าที่กันนะครับ
และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับฟังให้ดีนะครับ
และกติกาก็คือแยกขยะแต่ละชนิด ให้ได้น้ำหนักตามที่กำหนดภายในเวลาสามนาที
ปกติผมก็เก็บของทุกวันเลยนะได้วันละร้อยร้อยโล
แต่มาเจอโจทย์ข้อนี้แล้วก็ก็น่าจะ ทำได้
น้ำหนักที่เรากำหนดมีดังนี้ครับ
กระดาษแข็งแปดกิโลกรัม
ขวดเพชรใสสองกิโลกรัม

เมื่อครบตามจำนวนแล้วหนูต้องไปตีละครั้งเพื่อหยุดเวลา
น่าจะเป็นน้องโอมแหละไวหน่อยนะลูกนะ

กระดาษแปดกิโลนะครับ
โอ้โหเลยแล้วลูก เร็วเร็วเร็ว

ขวดสองกิโลนะครับแล้วรวมทั้งกระป๋องก็สองกิโลนะครับ

ระวังกระป๋องด้วยนะลูกนะ ระวังกระป๋องด้วยนะลูก

ตอนนี้พ่อเริ่มนำมาชั่งแล้วนะฮะ
ใกล้เคียงแล้วพ่อหนึ่งกิโลจุดสี่สิบ
ครับใกล้แล้วพ่อ โอมาช่างสิลูก
วางให้ตรงกลาง
อีกลูกไปเอาอีกเร็วๆเลยโกยเลยลูกเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

สองแล้วครับพ่อไปเลยพ่อหมุนหมุนได้แล้วโอ้ข้างสิลูก
โอมาช่าง โอมาช่างลูก
ว
เลย

เอามาแป๊บนึงไปช่วยน้องเจมส์
วางไว้ตรงกลางลูกวางตรงกลางเออวางลงไป ไป
เลยเร็ววางไปช่วยพ่อ
หมดเลยโอ๊ตเร็วหมดไปลูก Thank you.
เร็ว

ขอให้โชคดีนะครับและขอให้ทำได้นะครับเอาใจช่วยนะครับขอบคุณผู้ช่วยด้วยลูกไปกินน้ำกินท่าก่อนลูกไป
ขอบคุณครับ
ยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
นั่นก็คือเรื่องวัดโคกเขม่า

เรื่องประวัติศาสตร์ระดับชั้นป ห้า

ขอเชิญครูเดชมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เกี่ยวกับข้อมูลของทีมในดวงใจเรานี่แหละ
ผมว่าครูไม่น่าจะพลาด

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อมูลใดของลิเวอร์พูลไม่ถูกต้อง

ก่อตั้งสโมสรในปีคริสตศักราช

นกที่อยู่บนตราสโมสร
คือนกไลเวอร์เบิร์ต
หรือที่เรียกอีกชื่อนึงก็คือนกลิเวอร์เบิร์ต
ผมเป็นแฟนคลับลิเวอร์พูลมา สามสิบ กว่าปีแล้วครับ
ดูทุกแมตช์โจทย์ข้อนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ

ผมตื่นเต้นครับสู้ๆครับ

แต่ตอนนี้ครูเดชยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องโอมแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องโอม
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องก็คือเรื่อง วัดโคกเขมา เรื่องบ้า

ขอให้โชคดีนะครับขอเชิญน้องโอมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ชอบเรียนวิชาประวัติศาสตร์ไหมลูก ชอบครับ
ชอบเรียนเรื่องอะไรลูก พระเจ้าตากศิลปมหาราชครับ
ถ้าเรียนเรื่องประวัติศาสตร์สมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราชเนี่ย
ต้องเรียนเรื่องราวเกี่ยวกับกรุงธนบุรีด้วยถูกไหมลูก ครับ
เอาละลูกพร้อมไหมครับน้องโอม พร้อมครับ
เกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ระดับชั้นป ห้า นะครับ ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ ครับ
พญาตากปราบดาพิเศษขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ทรงมีพระนามว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสมเด็จพระบรมราชาที่สี่ตัวเลือกที่สองสมเด็จพระรามาธิบดีที่สี่
ตัวเลือกที่สามสมเด็จพระชัยราชาธิราชที่สี่ ตัวเลือกที่สี่สมเด็จพระมหาธรรมราชาที่สี่
ผมชอบประวัติพระเจ้าตากสินมากเลยครับ พระเจ้าตากสินรบเก่งมากเลยครับ
ผมเจอโจทย์ข้อนี้ ผมคิดว่าผมทำได้ครับ สู้สู้
ข้อหนึ่งครับ สมเด็จพระบรมราชาที่สี่ครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งสมเด็จพระบรมราชาที่สี่ครับ
เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องลูกก็คือเรื่องวัดโคกขเมา และเรื่องบ้าน

ขอเชิญแม่ติ๋มมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แม่ที่เหลาดินสอนี่เป็นของใครครับ

คำถามของเราจะอยู่ด้านข้างของที่เหล่าดินสอนี้ครับ

ผมว่ายังไงแม่ก็ต้องผ่านตา
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ไอศกรีมที่หมีภูถือ มีสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีชมพู
ตัวเลือกที่สองสีแดง
ตัวเลือกที่สามสีส้ม
และตัวเลือกที่สี่สีเขียว

แม่ไม่มั่นใจว่าแม่ตอบถูกไหม

ตัวเลือกที่หนึ่งสีชมพูครับ
ครบหมดแล้วสี่ข้อนะครับในตอนนี้
เดี๋ยวเรามาฟังเฉลยกันในช่วงหน้านะครับ

คว้าเงินหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านได้หรือไม่
สักครู่เดียวครับ สนับสนุน
คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของพ่อจรูนจากจังหวัดนครปฐมว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่
เรามารุ้นไปพร้อมกันนะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท

ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

คุณผู้ชมครับเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้นั้นนะครับจะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

ฟังเฉลยพร้อมกันนะคุณครูนะ
ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องประวัติศาสตร์ระดับชั้นป ห้าครับ
ความฝันของผมคือเป็นนักร้องครับ
ตอนโตผมก็จะได้ร้องเพลงเอาเงินมาให้พ่อแม่ใช้ครับ
และพ่อแม่ก็จะได้ไม่ต้องทำงานหนักครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
พญาตากปราบดาพิเศษขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ทรงมีพระนามว่าอะไร
ข้อหนึ่งครับ สมเด็จพระบรมราชาที่สี่ครับ
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกถูกถูกถูก

พญาตากนะครับปราบดาพิเศษขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ทรงมีพระนามว่า
สมเด็จพระบรมราชาที่สี่ครับ
เพราะฉะนั้นน้องโอมทำไปได้แล้ว
ข้อแรกนะครับครอบครัวพ่อจรูนจังหวัดนครปฐม
ได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
เรื่องต่อไปที่ผมจะเฉลยก็คือเรื่องลิเวอร์พูลครับ
คุณครูเห็นความสามารถน้องตั้งแต่วันที่โรงเรียน

คุณครูแนะนำคุณพ่อเขาและน้องว่า
ตรงนี้มันเป็นมันเป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้น้องมีรายได้นะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ภูไม่ถูกต้อง
ขอตอบข้อสามคะแนนสูงสุดที่เคยทำได้ในพรีเมียร์ลีกคือเก้าสิบแปดคะแนน
ซึ่งเป็นคำตอบที่

หนึ่งล้านบาทถ้าจะคว้ากลับบ้านพลาดไม่ได้แม้แต่ข้อเดียว

ข้อมูลที่ถูกต้องคือทำคะแนนได้ถึง เก้าสิบเก้า คะแนน
ซึ่งเป็นสถิติใหม่ของสโมสร
ครอบครัวของพ่อจรูนนะฮะ
จากนครปฐมได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้นะครับ
บาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็น

ถูกครับ

ซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูกครับ
ศครีมที่หมีภูถือนะครับ

ทำไปได้แล้วนะครับวันนี้สามข้อนะครับ

เย้

ถึงสามตู้ด้วยกันในวันนี้นะครับ

ตอนนี้ครูต้องเลือกแล้วครับว่าจะเลือกกุญแจ

ดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอให้โชคดี

สู้สู้
ได้ได้ได้ได้

ยังได้อยู่ สิบสอง เวลาดี
ขอให้โชคดีครับ

โบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งจะได้โบนัสเท่าไหร่

มีแต่ได้กับได้บอกแล้วมีแต่ได้กับได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

มาดูโบนัส อีกหนึ่งตู้นะครับ
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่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

ขาดไม่ได้เลยขอบคุณครอบครัวของพ่อจรูนมากนะครับทุกชีวิตเลยที่มาเล่าเรื่องราววันนี้นะครับ
ผมเชื่อว่าหลายคนที่ดูอยู่
ได้กำลังใจจากพ่ออีกเยอะเลยครับ

ทุกคนเป็นกำลังใจให้นะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต

ผมชายามิชัยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครอบครัวยายป่วยเป็นโรคร้ายกันทั้งบ้าน
ส่วนตัวยายก็ป่วยเป็นโรคมะเร็ง

ยายต้องอยู่ต้องสู้เพื่อพวกเขา

ถ้าเกิดหนูขอพรพระได้
หนูขอให้หนูแข็งแรงค่ะ
หั่นหยวกกล้วยสำหรับทำอาหารหมูไทย
ในเวลาสามนาทีนะครับ

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น